ไปต่อที่จังหวัดนครนายกคุณผู้ชม

เด็กตัวน้อยนะฮะยายออกไปธุระแม่อยู่ที่บ้าน
แต่พอกลับมาถึงพบว่าเด็กคนนี้หายไป

มันมีรอยเท้าหมาเอ๊ะมันมีรอยเท้าเด็ก
นะฮะหากันด้วยความตกอกตกใจโศกเศร้าเสียใจ

สุดท้ายที่ไหนได้เด็กเดินไปนู่น
อยู่ป้อมตำรวจริมถนนใหญ่นู่น

แต่เหตุการณ์นี้มันคืออุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะ
นี่เห็นไหมนักประดาน้ำชาวบ้านมาเต็มไปหมด
นึกว่าหลานตกบ่อน้ำเสียชีวิต
ป่อเต็กตึงก็มาเลยยายนั่งร้องไห้ร้องห่มนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลี

ช่วยกันตามหาเด็กหญิงวัยสองขวบนะฮะ

ก็คือญาติแจ้งว่าหายออกจากบ้าน
ยายของเด็กชื่อว่านางสุภาพรบอกว่าออกไปทำธุระนอกบ้าน

ก็คือลูกของคุณยายคนนี้แหละบอกว่าลูกหายออกไปจากบ้านไม่รู้หายไปไหน
เดินไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนก็ตกใจเดินหาเองก่อน
แต่ไปเห็นรอยเท้าของหลานเนี่ยเดินตามรอยเท้าหมาข้างบ่อน้ำข้างบ้าน
แล้วบ่อน้ำนี้มันลึกสามเมตรกว้างยาวสักประมาณสิบเมตรได้
ก็เลยคาดว่าหลานจะตกน้ำตายหรือเปล่าคิดก่อนตอนนั้น
หลังจากนั้นประมาณสิบห้านาทีมีชาวบ้านตะโกนตะโกนเฮ้ยเห็นอุ้งอิงแล้วเห็นอุ้งอิงแล้วนี่
เนี่ยตัวแค่นี้ปุ้ยดูสิ ไปอยู่ไหนมาลูก
นู่นไปอยู่ป้อมตำรวจห่างจากบ้านเกือบกิโลนู่นนะฮะ
ญาติก็ออกไปดูโอ้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งจริงเนี่ยกอดกันใหญ่เลย
พากลับบ้านด้วยความดีอกดีใจแต่ว่าก็ต้องขอบคุณกู้ภัยเนอะ
ที่มาช่วยจะดำหาเด็กในในบ่อน้ำนะฮะแล้วก็ช่วย ช่วยกันหา
ขอบคุณตำรวจด้วยขอบคุณชาวบ้านด้วยที่หาหลานจนเจอ
ดูสิคุณพ่อร้องไห้แบบนี้
คือตอนแรกคือใจเสียแล้วนึกว่าลูกจมน้ำตาย
อันนี้เนี่ยนะพ่อแม่เสียขวัญกับเด็กอีก
เพราะเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ใช่ใช่คำถามคือป.
ให้เด็กเดินไปคนเดียวไกลขนาดนี้ได้ยังไงเนอ
คำถามสำคัญเลย นะฮะไปฟังเสียงยายหน่อยครับ
มันชอบเดินลงบ่อมาเล่นกับแม่ตีมอยู่เรื่อยไงลูกมัน
หมาลงไปมันก็ลงทำไงลูก ครับ
หมาเป็นฝูงเลยไงลูกอ๋อคือชอบเดินตามหมามาเล่นน้ำอะนะครับ
ใจมันคงไม่ลงลูกมันเดินข้ามไปเลยไงใจมันบนบกอะ
ครับ แล้วตอนนี้ที่เราเจอลูกเจอหลานรู้สึกไงบ้างครับ สวรรค์ลูก
มันลูกเลี้ยงมันมาพ่อก็ไม่มีเขา ครับ แล้วปก
ปกติปกติน้องน้องอยู่กับใครอะครับ ครับ อยู่กับแม่ลูกอยู่ยายตลอด ตอนนี้แม่มันอยู่ก็เลยเออฝากไว้ลูกเนี่ยเดี๋ยวกูไปซื้อนั่นนี่ แล้ว

มันไม่ดูแลลูกมันคุยโทรศัพท์อยู่ อ๋อตอนนั้นคุยโทรศัพท์

ไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ลูก ปล่อยให้ลูกเดินเล่นก็เลยเนี่ยพัดหลงกันแล้วก็คลาดสายตากันไป นั่นไง
ฝากเตือนนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะไม่
ควรจะทิ้งเด็กให้ห่างคือ ถ้าเด็กอยู่คุณต้องเห็นเด็กในสายตาตลอดเวลา
อย่าให้คลาดสายตาแม้เสี้ยววินาทีเดียวไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนครอบครัวนี้ก็ได้
นะครับอย่าลืมนะฮะสาเหตุเด็กเสียชีวิตที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีจมน้ำเนี่ยอันดับที่หนึ่งนะ
ระวังกันด้วยอันนี้โชคดีครอบครัวนี้ได้น้องอุ๋งอิ๋งกลับมาสู่อ้อมกอดอย่างปลอดภัยนะครับ
คุณมีบทเรียนที่เอากลับมาได้ครั้งหนึ่งแล้วนะ
ยังไงต้องระวังอย่าให้เกิดครั้งต่อไปนะมันอาจจะไม่จบแบบนี้นะครับ นะฮะ ใช่ครับ